แต่ไม่รู้ว่ากรณีนี้จะได้ไหมเนี่ยนะคะ

เขานั่งทานข้าวอยู่เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
จู่นี่แหละค่ะปริศนากระสุนปริศนา
ตกตกลงมากลางวงข้าว
อันนี้ไม่น่าจะได้น่ากลัวเกินไป
เขาบอกว่าถ้าอยากจะยิงปืนกันเนี่ย

ทำไมยิงขึ้นฟ้ายิงไปยิงมายิงไม่รู้ทิศรู้ทาง

ใช่แล้วทีนี้มันคนอื่นเขาเดือดร้อนกันเนี่ยนะคะ
คนนี้เขาใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าคุณนัทธมนต์จงเพียระทรค่ะโพสต์ภาพนี้
แล้วก็มีข้อความมีปืนแล้วยิงสุ่มสี่สุ่มห้าได้เหรอ
ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนทั้งทั้งที่อยู่ในบ้าน
ไม่คิดว่าจะเจอกับครอบครัวหลานภาวะคนในครอบครัวหวัดระแวง
ถ้าเกิดมีคนเป็นอะไรขึ้นพวกคุณได้แค่กราบขอขมา
ถ้าว่างไม่มีอะไรทำยิงใส่บ้านตัวเองกันสิ
อย่ามากราดยิงไปทั่วทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
นี่คือข้อความที่เขาโพสต์พร้อมรูปภาพนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุบ้านเลขที่เก้าสิบทับ
ไปเจอกับเจ้าของบ้านก่อนนะคะคุณไพโรธพิระกุลชัย
มากับภรรยาค่ะชื่อว่าคุณบังออน
พูดคุยกับทีมข่าวของเราเล่าให้ฟังว่าลูกสาวเป็นคนโพสต์ค่ะ
โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับกระสุนปืนตกใส่หลังคาบ้าน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสองทุ่มวันอาทิตย์นะคะ
ได้ยินเสียงดังก่อนปั้งแต่ไม่แรงเพราะตอนนั้นฝนตก
ก็เอ๊ะเสียงอะไรแต่ได้ยินแหละปั้ง
พอเดินออกมาดูค่ะเจอหัวกระสุนปืนตกอยู่
ตอนนั้นใจหายตกใจค่ะเนื่องจากตรงที่กระสุนตกลงมา
เป็นจุดที่ครอบครัวนั่งทานข้าว ครับ นอกจากนี้บางทีก็ออกมานั่งเล่น
นั่งทำงานไปด้วยเป็นจุดอเนกประสงค์
อกจากนี้นะคะช่วงเวลาเดียวกันยังมีกระสุนตกใส่หลังคาบ้าน
อีกหลังหนึ่งห่างจากบ้านเขาเนี่ยประมาณสองซอย
ตอนนี้ไม่กล้านั่งทานข้าวหรือว่าคิดจะมาทำงานตรงนั้นอีกนะคะ
กลัวลูกหลงอีกแถมยังมีหลานอยู่ในบ้านอีกด้วย
ตอนนี้เอาเรื่องราวไปแจ้งความไว้กับสพเมืองชนบุรีแล้ว
เจ้าของบ้านทิ้งท้ายให้ข้อคิดนะคะ
ขอเถอะมีปืนอย่ายิงไปทั่ว
หากเกิดไปตกใส่คนละบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจะทำยังไง
เดี๋ยวนี้ปืนมันหากันง่ายนะ ใช่
ตำรวจดูให้หน่อยนะคะ ปืนเนี่ยหาง่ายกว่า ไวไฟ อีกนะ